ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบเพจดังนะคะกรณีบริจาคเงินไม่ตรงกับยอด
ที่มีการบริจาคให้กับฮีโร่ที่ไปช่วยน้องถูกไฟดูดค่ะ ครับ
น้องบาสเนี่ยไปแจ้งความให้ตำรวจรับเรื่องดำเนินการเพราะว่ากลัวว่าจะมีคนอื่นตกเป็นเหยื่อแบบนี้อีกนะคะ
กรณีน้องบาสหรือว่านายอัธชัยอาจอุดมพลเมืองดีที่ช่วยนักเรียนถูกไฟฟ้าช็อตขณะฝนตกที่อำเภอเมืองอุดรธานี
จนมีการตั้งข้อสงสัยว่าเพจชื่อดังที่แอดมินเอาเงินบริจาคของผู้ใจบุญมอบให้พลเมืองดีเนี่ยแต่
ยอดเงินที่โพสต์ในเพจกับยอดที่พลเมืองดีได้รับเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันแล้วเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าที่มีการทวงถามถึงความโปร่งใสนะคะ
ภูมิกับสภเมืองอุดรธานีบอกว่าหลังน้องบาสมาแจ้งความเมื่อวานให้ตรวจสอบเหตุนี้และผู้เกี่ยวข้อง
พนักงานสอบสวนก็ให้แจ้งผู้มีรายชื่อบริจาคเข้าให้ปากคำ
ตรวจสอบจำนวนเงินและวัตถุประสงค์หรือบุคคลที่ได้รับเงิน
หลังจากนั้นก็เรียกสอบเจ้าของเพจค่ะว่าการรับบริจาคนั้นถูกต้องหรือไม่และบัญชีรับเป็นของใครนะคะ
ส่วนข้อสงสัยว่าจะเข้าข่ายยักยอกหรือช่อโกงนั้นถ้าพบหลักฐานหลังสอบสวนก็เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
น้องบาทบอกว่าที่ไปยื่นเรื่องให้ตำรวจ เนื่องจากว่าเงินที่ได้รับกับตัวเลขที่เพจโพสต์เนี่ยไม่ตรงกัน
ตัวเขาเองไม่ต้องการให้มีประเด็นเรื่องเงินแล้วไม่อยากให้มีการใช้ชื่อพลเมืองดีและผู้บาดเจ็บไปหาผลประโยชน์ค่ะ คุณองุ่นได้ติดต่อเราหรือไม่ ไม่ครับไม่มีการติดต่อมาเลยครับถ้า
เราไม่ทำอะไรเลยก็จะไปก็คือจะไปโดนคนอื่นครับก็คือมันจะเขาเรียกว่าอะไรจะไปเผื่อเผื่อคนอื่นโดนด้วยครับก็เลยต้องต้องมาทำนี่ครับ ล่าสุดเจ้าของเพจที่เป็นประเด็นนะคะ
ได้เปิดใจกับทีมข่าวเย็นไทยรัฐทีวีค่ะนะคะบอกว่ายอมรับว่ายอดเงินที่บริจาคที่น้องบาสต้องได้รับเนี่ยคือ สองหมื่น บาทแต่
ว่าอดีตแอดมินนำข้อมูลไปโพสต์โดยไม่ได้ตรวจสอบ
ณีอดีตแอดมินมอบเงินให้น้องบาส ห้าพัน บาทนั้น ถ้าพบว่ามีการกระทำที่ไม่ตรงไปตรงมา ก็สามารถดำเนินการทางกฎหมายได้ทันทีค่ะ อืม อันอันนี้โอนเข้าบัญชีแอด
หมดเลยนะในเมื่อเขารับผิดชอบตรงส่วนนั้นแอดมินก็รับไปเพราะว่า ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ต้องแบ่งกี่ส่วนครับ

ถ้าเกิดว่าออกมาแนวนี้

เจ้าที่สองอีกหมื่นนึงเจ้าที่สามอีกห้า

ขอยืนยันว่าเคสนี้มีเงินบริจาคเข้ามาแค่ สามหมื่นห้าพัน บาท

แค่นั้นครับหรือใครที่โอนเข้ามา
แล้วผมไม่แจ้งยอดนะโอนเข้ามาในอะไรก็ช่าง

เจ้าของเพจนะคะตอนนี้ได้เตรียมนำหลักฐานทั้งหมด
เข้ายื่นศูนย์ดำรงธรรมเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง
แล้วก็ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบรายละเอียดเร็วๆนี้ค่ะ